ดูเรื่องของเหตุปล้นทองบ้าง
ก็ไม่เชิงปล้นทองเขาเรียกว่าฉกทองดีกว่านะคะ

ตามรวบตัวหญิงวัย ยี่สิบห้า ปี เธอเนี่ยแอบขโมย
สร้อยข้อมือทองรูปภัณฑ์หนักสองสลึง

แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นไหมมันสามารถจับภาพเอาไว้ได้นะคะ

ใช่เข้ามาขอดูทองแล้วก็ฉกไปสักเส้นอย่างนี้นะ
กล้องวงจรปิดภายในร้านทองทองสยามอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายเป็นหญิงสาว
เสื้อเหลืองเนี่ยนะคะกางเกงขาสั้นมีรอยสักตามร่างกาย
ทำทีมาขอดูสร้อยข้อมือทองคำหนักสองสลึง
แต่ปรากฏว่าช่วงที่พนักงานเผลอร้านทองนี้พนักงานเผลอไม่ได้เลยนะ
แอบซุกซ่อนสร้อยข้อมือไว้ในกระเป๋ากางเกงไว้หนึ่งเส้น
จากนั้นก็เดินออกจากร้านไปค่ะ
นายนิกรอัตภัยบูลเจ้าของร้านวัยห้าสิบหกปีเล่าบอกว่า
คนร้ายรายนี้อ้างว่าจะมาขายสร้อยข้อมือหนักหนึ่งบาท
แล้วก็จะซื้อสร้อยข้อมือหนักสองสลึงมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแทน
ช่วงก่อเหตุคนร้ายชวนพนักงานคุยอย่างใจเย็นเลยนะคะ

ต่อมาเมื่อพนักงานร้านตรวจสอบสต๊อกทอง
เลยทราบว่าสร้อยมันหายไปหนึ่งเส้น
คือขอดูหลายเส้นบางทีพนักงานก็จำไม่ได้ว่ากี่เส้นน่ะนะคะ ครับค่ะ

ขณะที่เขาจะไปส่งลูกเข้าโรงเรียนก็เห็นคนร้ายเนี่ย
นำรถจักรยานยนต์มาซ่อมในร้านที่อยู่เยื้องกับร้านทองพอดี

ปล้นเสร็จแล้วก็ยังอยู่แถวนี้อยู่ยังเอารถไปซ่อมอยู่
ยังไม่ได้ไป เออเจ้าของร้านเห็นจำได้
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มารวบตัวไว้ค่ะ

คือนางสาวทิพวันบัวเพ็ญอายุยี่สิบห้าปีไปสอบปากคำ

ก่อนส่งตัวดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ผู้อื่นในเคหสถานต่อไปค่ะ